สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากเรื่องเย็นๆของดินฟ้าอากาศ มาดูเรื่องร้อนๆ เรื่องโรงพยาบาลเอกชนอีกทีหนึ่งเถอะครับ ก่อนจะถึงวันที่สิบห้าวันมะรืนนี้เนี่ยอยากจะบอกให้รู้ว่าเรื่องนี้ประชาชนสนใจมาก
ติดต่อเข้ามาเยอะบอกว่า ต้องดันเรื่องนี้ให้ทะลุ เพราะถ้าคราวนี้ดันไม่ทะลุไม่เบ็ดเสร็จไม่เด็ดขาดไม่สะเด็ดน้ำ ปัญหานี้จะลุกลาม ไปอีกเยอะครับ
ขอบอกอีกทีหนึ่งว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาแพงแน่เพราะว่าเขาต้องลงทุน เขาต้องจ้างคนเขาต้องจ้างหมอที่แพงกว่าจ้างพยาบาลที่แพงกว่า ประชาชนที่ไปใช้บริการก็ได้รับความสะดวกกว่าแต่ว่าแพง ต้องแพงแบบสมเหตุสมผล ทุกวันนี้ไม่สมเหตุสมผลครับทุกวันนี้แพงเวอร์ และเป็นเรื่องที่คนเขาเจ็บช้ำน้ำใจกัน
ก็รู้ว่า โรงพยาบาลไหนแพง ก็ไปหาโรงพยาบาลที่ย่อมเยาหน่อยกว่าสิ เรามีทางเลือกนี่ เรามีการค้าเสรีนี่ ตอบว่า ใช่ครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติขณะนี้ โรงพยาบาลเอกชน ดูเหมือนว่ามีเยอะแต่เขาพยายามจับกลุ่มกันเป็นเครือ ไปเทคโอเวอร์ โรงพยาบาลโรงนั้นโรงนี้มาอยู่ในเครือเดียวกัน ให้มีบรรทัดฐานเดียวกัน
ให้มีราคาใกล้เคียงกัน อะแล้วจะทำยังไง อยู่กันคนละกลุ่ม แต่ว่าก็มีสมาคม โรงพยาบาลเอกชนเขาตั้งขึ้นมา เขาก็มีการพบปะกันเขาก็ร่วมมือกัน เขาก็กำหนดราคาค่ารักษาพยาบาลค่าหมอค่ายาให้มันเหมือนเหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยที่ดูว่าเหมือนมีทางเลือกเยอะ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอ้าวแล้วจะทำยังไง
มีคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ก็อย่าไปรักษากับโรงพยาบาลเอกชนสิ คำตอบก็คือว่าจริงอยู่ตอนนี้คนที่เป็นข้าราชการเขาก็เขาก็ไปของเขาได้ เขามีกรมบัญชีกลางดูแลอยู่คนที่ใช้สิทธิประกันสังคมเขาก็ไปโรงพยาบาลประกันสังคม ชาวบ้านทั่วไปใช้บัตรทอง อันเดิมที่เรียกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่คนชั้นกลางเนี่ยเขาบอกไม่ไหว ไปโรงพยาบาล
ว่าต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้า ต้องลางานกันทั้งวันนะครับ ไม่คุ้มกับสิ่งในสิ่งที่เขาจะต้องไปทำงานเขาก็ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชน แต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนเล่นคิดราคาโหดอย่างนี้ไม่ไหว เขาจึงเรียกร้องกันว่าถึงเวลาหรือยัง ที่ฝ่ายรัฐจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ โรงพยาบาลเอกชนเราก็เข้าใจเขา เพราะว่าเวลา
นี้หลายโรงเนี่ยไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ พอไปอยู่ตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องโชว์ตัวเลขกำไรเยอะ
กำไรเยอะๆก็จะทำให้คนไปซื้อหุ้นกันมาก หุ้นจะได้ขึ้น หุ้นขึ้นมากๆเขาจะได้รวย เขาจะได้ติดอันดับ เป็นเศรษฐีเมืองไทยกัน

แล้วประชาชนคนที่ไปรักษาล่ะครับ
ประชาชนคนที่ไปรักษาก็ต้องทนอยู่กับสภาพที่ไม่มีทางเลือก
เรื่องนี้พูดกันมานานแล้วครับ
ก็เหลือแต่ว่ารอดูว่ากรมการค้าภายใน
จะมีมาตรการยังไงออกมา เรื่องราคาบริการราคาหมอราคายา สองสาม ตัวเท่านั้นนะครับ
ราคาห้องห้องนี้เดี๋ยวนี้ก็แพงกว่าโรงแรมแล้ว

คุณสาลีอ๋องสมหวัง

มีเรื่องร้องเรียนมาจาก
ที่ต่างๆมากมายมาถึงมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ว่าถูกโรงพยาบาลเอกชนคิดค่ารักษาแพงเกินเหตุ
มันมีบางเคสเจอมีดบาด
ไปผ่าตัดในห้องผ่าตัดมีดบาดนะฮะ

นะฮะ ห้าหมื่นไม่ใช่ห้าพันห้าหมื่นมีดบาดเนี่ย
แล้วก็มีรายหนึ่งเด็กไปเจอประตูหนีบ
ไปโรงพยาบาลหนึ่งเขาบอกว่าโอ้กระดูกแตกต้องผ่าตัด
พ่อแม่เขาก็บอกไม่ไหวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งบอกมันไม่ได้แตก

เขาไปทำยังไงก็ไม่รู้คิดสามพัน

หมื่น เจ้าหลังนี่เอา สามพัน มีบางเคสอาจจะเรื่องยุ่งยากซับซ้อน
หน่อยผ่าตัด ยื่นบินออกมาค่าหมอผ่าตัดแสนเจ็ด ค่าหมอผ่าตัด
มันอะไรกันนักหนาครับ มันอะไรกันนักหนา สิ่งที่กรมการ
ค้าภายในต้องตอบ คำถามสังคมให้ได้ก็คือว่า เวลานี้ กรม
การค้าภายใน เขาต้องควบคุมราคาสินค้าและบริการมีรายชื่อ
สินค้าและบริการเนี่ย ห้าสิบสามรายรายการที่ต้องควบคุม เช่นอะไรมั่ง
ครับ รู้ไหมครับเดี๋ยวนี้ถ้าเราจะไปเช่าโกดังเก็บของเนี่ย
กรมการค้าภายในควบคุมราคานะครับ ว่า ความกว้างความสูง
เท่าไหร่ของโกดัง ต้องคิดไม่เกินเท่าไหร่นี่ขนาดโกดัง
เก็บสินค้านะยังต้องควบคุมราคา บริการขนส่งสินค้าออนไลน์
พวกแคลงแครี่อะไรเนี่ยเขาควบคุมนะครับ เขาควบคุม
ราคานะครับ ว่า ขนส่งของขนาดนั้นจะต้องเป็นอะไรเท่าไหร่
เห็นไหมฮะ ห้าสิบสามรายการเนี่ยมีเยอะเลยแต่ควบคุมราคา แต่ค่า
รักษาพยาบาลค่าห้อง ค่ายา เอาทำไมไม่ควบคุม มันเป็นสิ่งจำเป็น
มากกว่าด้วยซ้ำไป หรือตอบว่าควบคุม แต่คำถามก็คือ
ว่า ทำไมควบคุมไม่อยู่ ทำไมควบคุมไม่อยู่ แล้วแล้วที่คุณ
สาลีบอกผมเนี่ย บอกคุณสุภาพมันแปลกไหมล่ะ กรมการค้าภาย
ในเนี่ย เห็นว่าค่ารักษาพยาบาลค่ายาเนี่ยแพง เขาควรจะ
เชิญใครไปหาข้อมูลเชิญใครไปคุยครับเขาควรจะเชิญตัว
แทนประชาชนเนี่ยไปคุย เพื่อจะได้หาทางออก นี่เขา เขาไป
เชิญตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน คนที่ทำความเดือดร้อนของเรา
เนี่ยมาคุยแทนมันผิดล่ะ มันผิดหัวผิดหางไปหมดเลยครับ คุย
ไปคุยมาก็ทำอะไรกันไม่ได้ เพราะว่าตัวแทนโรงพยาบาลเอก
ชนนี่เขาใหญ่นะ ตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยหลายคนหลาย
โรง เป็นกรรมการอยู่ในแพทยสภาด้วย ฉะนั้นถ้าเชิญ
แพทยสภา แพทยสภาก็ส่งตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนมาก็
เสร็จสิครับ เห็นไหมฮะว่า นี่คือความบูดเบี้ยว ผิดเพี้ยน
พิจิตรพิสดาร ของการรักษาโรงพยาบาลเอกชนในบ้านเราซึ่ง
มันมีปัญหาเยอะมาก เอาวันหนึ่งมีคนมาบอกผมเขาเคยไป
โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เขาก็สังเกตดูค่ายาเอ๊ะแบบเดียว
กันเนี่ย กับคราวที่แล้ว เอ๊ะทำไมคราวนี้ ค่ายาแพงขึ้น ถามไปถาม
มาได้ได้ความว่า โรงพยาบาลเนี่ยแขกต่างชาติมาเยอะ แล้ว
วันหนึ่งต่างชาติก็โวยว่า ราคายาที่ขายให้กับต่างชาติกับ
ราคายาที่ขายให้กับคนไข้ที่เป็นคนไทยทำไมไม่เท่ากัน ต่างชาติ
ก็บอกเอาอย่างนี้สองมาตรฐานนี่ ต่างชาติเขาไม่ยอมนะฝรั่งเจอ
อย่างนี้เขาไม่ยอม โรงพยาบาลก็เลยแก้ปัญหาฉะนั้นขึ้นราคา
ยาของคนไทยให้เท่าฝรั่งเสียหมดเรื่องกัน ง่ายดีไหมครับ
แทนที่จะลดของฝรั่งลงมาให้เท่าราคาคนไทยขึ้นราคายาของ
คนไทยให้เท่ากับที่คิดกับฝรั่งเพื่อจะได้อ้างได้ว่านี่ไง

หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งเพื่อจะบอกว่ากำลัง
รอดู ว่า มาถึงวันที่สิบห้าที่จะถึงเนี้ยมันจะเป็นยังไง ถ้า
ภาษานักบอลเขาบอกว่าลูกเข้าเท้ากรมการค้าภายใน อยาก
จะรู้ว่า กรมการค้าภายในมีน้ำยามีความเด็ดขาดมากน้อย

อย่าไปหวังพึ่งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเขาดู
ด้านอื่นแต่เรื่องค่ายาค่ารักษาพยาบาลเป็นเรื่องของกรมการ
ค้าภายในกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะ วันที่สิบห้าเอาหลังวันที่สิบ
เจอกันอีกทีแล้วจะดูว่าเป็นยังไงครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณฮะวิเคราะห์กันตรงๆเลยนี่ไม่กล้า
มีดบาดเลยนะอาจารย์ กลัวเดี๋ยวห้าหมื่น โอ้โหนะฮะก็บวกไปในทั้งค่าวิชาชีพ กลัวเสีย ห้าหมื่น
ค่า บริการ อีกใช่ไหมฮะ ครับ ครับต้องให้สะเด็ดน้ำเนาะ ก็นั่นแหละนั่นแหละไปดูดิเป็นหางว่าวเลย สารพัดอะ ฮะ ต้อง ค่ะ เออ
ให้สะเด็ด น้ำครับ ครับ ขอบคุณฮะ เออครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพูดคุยกันอีกนะคะ ขอบคุณนะ
คะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ ประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ ครับ
คุณผู้ชมก็ให้ความ สนใจเหมือนกันส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะครับ
ใช่ขีดเส้นใต้เมืองไทยนี้ต้องขีดกันหนาๆเลยนะ ดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ ค่ะ